ในส่วนของพรรคฝ่ายค้านนะครับ
ผมเองยืนยันว่าผมคงไม่มีการชมท่านไม่อวยท่าน

สิ่งที่ผมจะขออนุญาตเรียนถึงทางสมาชิกฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ทุกท่านที่ขึ้นมาเนี่ยท่านก็เป็นสิทธิ์ของท่าน
เพราะท่านเป็นลูกพัก ท่านจะอยู่กับนายกรัฐมนตรี
แต่สิ่งที่ผมอยากจะขอเรียนท่านประธานไปยังคณะรัฐมนตรีครับ
ผมทราบว่าบางครั้งถึงข่าวคับขันนะครับ
ในคอรมอไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็นให้ท่านนายกจริงหรือเปล่าครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าผมจะไม่ล้ำลี้ล้ำไหล
ผมมาวันนี้สามข้อในเหตุผลของการเปิดประชุม
ผมจะไม่พูดเพื่อนสมาชิกพูดไปเยอะแล้วครับ

นับตั้งแต่วันที่สิบแปดกรกฎา ปีนี้ครับ
เราเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียกร้องชุมนุม
ของพี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชน
นับถึงวันนี้สามสิบเก้าวันแล้วครับท่านประธานครับ
แต่รัฐใช้วิธีปราบอย่างไร้มนุษยธรรมคุกคามจับกลุ่มคุมขังแหละ
บังคับใช้กฎหมายกับผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่อง
และมีการตอบโต้ลุกลามขยายไปทั่วประเทศ
ท่านประธานครับสาเหตุก็เพราะว่าการแก้ปัญหาผิดผิด

ผมฟังท่านสมาชิกวุฒิสภาได้เล่าให้ฟังนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็กังวลครับเพราะว่ามันมีมือที่สามเข้าไป
เกี่ยวกับเรื่องเรียกร้องของประเทศอื่นๆ

คนที่เอาป้ายเอาทงเอานานาชาติมาเรียกร้องความเป็นธรรมในเมืองไทยเนี่ย
มันแอบแฝงทั้งนั้นนะครับผิดชัดเจน

แต่ท่านมาจับเด็กอายุสิบสี่อายุสิบห้า

มาจากไหนครับ ดาวอังคารเหรอครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่าน หน้าพารากอนท่านก็ให้พี่น้องประชาชนที่เป็นเด็กๆ
ใช้ความรุนแรงครับ ท่านใช้ความรู้สึกคิดในใจว่าเด็กพวกนี้เป็นศัตรู
ผมเรียนท่านประธานว่าจากนั้นยังไม่พอนะครับ
ท่านไม่ได้รับรู้ถึงความเรียกร้องของพี่น้องประชาชนตั้งแต่พรรคฝ่ายค้านเรามีการขอเปิดประชุม
มีการแจ้งเรื่องรัฐมนูลเรื่องการแก้ไขปัญหาที่เรากังวล
สุดท้ายในวันต่อมาท่านก็มาแถลงต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอีกครับว่า
ท่านไม่ต้องการความเรียกร้องข้อเรียกร้องต่าง
ท่านอ้างว่าท่านจะใช้เวทีรัฐสภาแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ผมถามท่านประธานนะครับว่าประชาชนข้างนอกเขาจะเชื่อหรือครับ
ในขณะวันนี้ครับท่านเป็นตัวขัดแย้งเอง
ผมเรียนเลยนะครับว่าวุฒิสมาชิกก็ใช่ครับ
สสฝ่ายรัฐบาลก็ใช่ครับคอรมอก็ใช่ครับ
ปัญหาอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาคนเดียวครับ
ท่านคือตัวผู้ขัดแย้งอย่างแท้จริง
สิ่งที่ผมอยากเรียนท่านประธานก็คือขณะนี้เนี่ยครับ
ถ้าเราแก้ปัญหาแบบนี้ครับ
ม็อบต่างพี่น้องประชาชนต่างเดี๋ยวนี้ไม่รู้กี่ล้านคนนะครับ

ที่สำคัญก็คือมันลุกลามจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยครับ
ผมไม่อยากเห็นเหตุการณ์สิบสี่ตุลาหนึ่งหก ไม่เห็น

ห้าสาม ห้าหก ท่านประธานครับ ผมหลับตาเนี่ยผมนอนไม่หลับมาหลายวันครับ
ผมเห็นเพื่อนจะต้องถูกยิงโดยกระสุนนิรนามมาจากไหนก็ไม่ทราบ
ผมเห็นสมองคนที่เกลื่อนถนน
ผมเห็นทหารบางคนไม่รู้อีโนอีเหน่อะไรขาก็มาขาด
อันนี้คือพี่น้องประชาชนคนไทยเหรอครับ
สิ่งที่อยากฝากท่านประธานก็คือขณะนี้เนี่ยครับ
ผมคิดว่าคนที่จะต้องแก้ไขเนี่ยครับมีคนเดียวครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านคือตัวผู้ขัดแย้งอย่างแท้จริง
ผมฝ่ายค้านพรรคฝ่ายค้านเราก็ไม่ใช่ที่จะไปร่วมแก้ไขกับท่านได้ครับ
ผมหวังอย่างยิ่งอยากเรียกร้องอยากเชิญชวนนะครับ
ทราบว่าท่านนายกยังอยู่ที่นี่นะครับ
ขอเชิญมาฟังหลักคิดแนวทางระบอบประชาธิปไตยหน่อยนะครับ
อำนาจประชาธิปไตยเนี่ยครับเป็นอำนาจของพี่น้องประชาชน
เป็นอำนาจสูงสุดของราษฎร ในการบริหารชาติบ้านเมืองครับ
ท่านมีธรรมาภิบาลท่านก็ต้องรับฟังพี่น้องประชาชน
และการแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับ
ท่านจะต้องเป็นคนเริ่มต้นครับ
เพราะท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลท่านไม่มีความรู้สึกไม่มีวิสัยทัศน์
ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ
และที่สำคัญคือไม่มีวุฒิภาวะของการเป็นผู้นำในทางการเมืองเลยครับ
เรียนท่านประธานว่ากับผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ของพี่น้องประชาชน
ผมขอวิงวอนเรียกร้องนะครับ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแสงเทียนอยู่ปลายอุโมงค์
ผมเรียนขอเถอะครับ ผมไม่อยากเห็นท่านเป็น ทรราช
ผมอยากให้ท่านเป็นวีรบุรุษครับ
การตัดสินใจวันนี้ฮะท่านประธานครับ
ขอว่ามีอันเดียวขณะนี้ท่านอย่าไปคิดว่าเด็กๆรุ่นนี้ครับ
เขาเป็นคนที่โดนฝังชิปเป็นคนที่โดนจักรวรรดินิยม
ซึ่งผมคิดว่าเราอยู่ในกระดองเลยครับ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับเป็นพลเมืองผู้รู้โลกกว้าง
เขาเป็นพลเมืองของโลก
ผมเนี่ยเสียใจที่สุดก็คืออยากเอาคลิปน้องนะครับไม่เสียหายแล้วครับ
น้องอังอังน้องมายสองนาทีสามนาที
ซึ่งเขาเป็นตัวแทนที่จะมาพูดแทนพี่น้องประชาชน
เมื่อวันที่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ
ผมมีโอกาสเข้าไปเดินสำรวจเพื่อหาข้อมูล
จะมาอภิปรายวันนี้ครับ ที่ราชประสงค์ครับ
ประเทศไทยเราทุกวันนี้ครับเจริญยิ่งกว่าอังกฤษครับ
เรามีการ อภิปรายเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อมแล้วก็พูดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยครับ
สิ่งที่ทางเพื่อนสมาชิกรัฐสภาฝั่งรัฐบาลกับวุฒิสมาชิกเห็น
ก็เป็นอีกด้านหนึ่งแต่สิ่งที่ผมเข้าไปเห็นเนี่ยครับ
มีการเอื้ออาทรกันมีการเล่นละครกัน
มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไม่มีการจับจ้วงครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากเรียนท่านก็คือว่าขณะนี้เนี่ยครับ
เด็กรุ่นนี้ อังอังอายุสิบหกครับ
แต่บางคนอายุหกสิบหกเนี่ย ผมไม่ต้องพูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษ
ไม่ทุ่งถึงเรื่องวิสัยทัศน์แต่เขาให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าวต่างประเทศ
พูดด้วยน้ำเสียงใสเขาก็กลัวนะครับ
น้องอังอังก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะถูกไม่เรียนเรียนไม่จบมีความกลัว
เขาก็ต้องตัวเองมีคอร์สมีต้นทุน
ผมไม่ได้คิดว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น พิษภัยร้ายแรงอะไรนะครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากเรียนท่านประธานก็คือเด็กเหล่านี้ครับ
เขาเรียกร้องให้มีความเสมอภาพ ให้มีความเป็นคนรุ่นใหม่
ซึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาต้องการที่จะเห็นอนาคตของเขาครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าณวันนี้ที่ท่านนายกออกมาบอกว่าให้ถอยคนละก้าวเนี่ยผิดแล้วครับ
ผิดอย่างมหันเลยครับ ท่านนายกต้องถอยก่อนครับ
ท่านกล้าไหมล่ะครับเชิญเด็กพวกนี้ครับเอาเข้าไปในธรรมเนียบก็ได้
ที่ไหนก็ได้ครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านต้องมีความจริงใจครับ
ความจริงใจของท่านนั่นหมายถึงว่าท่านต้องรับฟัง ที่สำคัญก็คือ
คนที่โดนข้อหาชุมนุมเพียงแค่ท่านสั่งการว่าคนไหนที่ประกันก็อย่าคัดค้านประกัน
ออกมาก่อนเห็นด้วยกับท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับเห็นด้วยกับทางสสฝ่ายค้านหลายท่านนะครับ
ท่านเอาพวกนี้ออกมาและท่านก็มานั่งคุยด้วยรับฟังด้วยเพื่อที่จะให้ดีที่สุด
ท่านอาจจะต้องลดครับ หมายถึงว่าตัวเองนี่มีอำนาจล้นฟ้าคุมทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ถ้าท่านไม่ลดเพื่อที่จะให้เกิดความขัดแย้งลดลงเนี่ยครับท่านต้องลงมาครับ
อาจจะให้ท่านประธานรัฐสภาเป็นคนกลางก็ได้ครับ เอาฝ่ายละห้าคนฝ่ายละเจ็ดคน
ฟังข้อมูลสิครับขณะนี้ที่เขาต้องการอะไรครับความขัดแย้งเขาก็คือ
อยากให้ยุบสภา อันที่หนึ่งอยากให้นายกลาออกอ้าวลาออกแล้วมันเป็นยังไง
เลือกตั้งมาเนี่ยสองร้อยห้าสิบก็เลือกนายกพลเอกประยุทธ์อย่างดีอะ
แล้วหลังจากนี้เขาต้องการให้แก้ไขลำนูนอ้าวจะแก้ไขแล้วมันยังไงล่ะ
จะแก้ภายในธันวาจริงไหมเพื่อนสมาชิกเราพูดบอกว่า
เครดิตท่านนายกไม่มีครับใครก็ไม่เชื่อครับที่สำคัญคือเรื่องสถาบันครับ
ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยครับถ้ามีโอกาสได้ปรึกษาหาลือ
คุยกันในวงแคบไม่ใช่เฉพาะพวกเรานะครับ
ตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้คิดว่าเขาเชื่อถือในการแก้ปัญหา
แต่ที่สำคัญก็คือตัวท่านนายกเองครับจะต้องลงมาครับ
แล้วต้องมาฟังจริงครับฟังด้วยใจเปิดเลยครับ
ท่านประธานครับสุดท้าย ผมเรียนท่านประธานว่ามีหลายเรื่องที่ผมอยากพูด
แต่สิ่งที่ผมไม่อยากเห็นก็คือว่าผมคิดแล้วว่าวันนี้เนี่ยผมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ท่านประธานทราบดีนะครับว่าผมเนี่ยเป็นสสปี
ผมรักสภาผมไม่มิบังอาจที่จะทำอะไรให้ สภาเนี่ยมีอันเสื่อมเสีย
แต่วันนี้เนี่ยผมคิดไม่ออกครับว่าผมจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง
ผมไม่อยากให้เด็กต้องเลือดตกยางออก
ผมขอเรียนท่านประธานว่าสิ่งที่ผมจะเรียกร้องวันนี้อาจจะ ผิดข้อบังคับสภา
แต่ผมต้องทำครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตกรีดเลือด
ให้ประยุทธ์เห็นนะครับว่าผมตั้งใจจริง
และขออนุญาตท่านประธานว่าขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้าย
และอย่าให้มีอีกนะครับสามแผลเอาไปเลยครับ
ขออนุญาตนะครับท่านประยุทธ์ท่านต้องจะเป็นทรราชหรือจะเป็นวีรบุรุษครับ
คุณวิสารครับไม่อนุญาตให้กรีดเลือดนะครับ